ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวที่มีวิกฤต ที่มาบนเวทีเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้นะครับ
เกิดจากความคึกขนองของคนเพียงไม่กี่คน
และอารมณ์ชั่ววูบเพียงไม่กี่วินาที
เปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งและครอบครัวของเขาไปตลอดกาล

อย่าอย่าอย่า ลุงลุง คืนที่ดาวเต็มฟ้า
ฉันจินต นาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไป
มองไม่เห็นเป็น ดา ว เป็น ดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอ
ลูกดิฉันโดนยิง กระสุนทะลุขมับไปฝังอยู่ก้านสมอง
คุณหมอผ่าตัดออกไม่ได้
เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งเพิ่งจะได้ทำงานช่วยเหลือครอบครัวมาได้เดือนกว่าๆ
ต้องกลายมาเป็นคนป่วยนอนติดเตียงมาได้ปีกว่าแล้ว
ทำให้ดิฉันต้องออกจากงานต้องมาคอยดูแลเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่สามารถไปทำงานที่ไหนได้
และทำให้ชีวิตครอบครัวลำบากจนถึงทุกวันนี้
ก่อนชีวิตดิฉันจะมาเป็นแบบนี้ดิฉันก็ทำงานอยู่ร้านนวดที่หัวหินค่ะ
นนท์เขาก็เรียนจบมสามเขาบอกว่าเขาอยากจะช่วยแม่ทำงาน
เขาขอจบแค่มสามจะได้ช่วยกันส่งน้องเรียนแล้วก็ช่วยเหลือแม่มั่ง
ตั้งแต่พ่อแม่แยกทางกันค่ะ นนท์ก็คอยดูแลทุกอย่างเลยค่ะ
เป็นห่วงหนู หนูไม่สบายอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลหนู
หนูอยากไปไหนก็พาหนูไปดูแลหนูทุกอย่างเลยค่ะ
นนท์เขาทำงานได้เดือนหนึ่งเขาก็แบ่งเงินมาให้ดิฉัน
แล้วก็เขาก็แบ่งส่วนหนึ่งให้ย่าซึ่งย่าเขาก็ป่วยเป็นโรคหัวใจตีบไม่ค่อยสบาย
เป็นมาห้าหกปีแล้วหายใจไม่ออกแน่นคอ
นนท์เขาเป็นเด็กดีเขาเป็นเด็กขยันไม่ดื้อค่ะเชื่อฟัง
ช่วยทำงาน แต่เขามาโชคร้าย
เขาต้องมาเจอแบบนี้เป็นอะไรที่แย่มากๆเลยค่ะ
วันนั้นเขาไปนั่งเล่นอยู่หน้าโรงงานเขา
แล้วก็ใส่หูฟังฟังเพลง
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนึงนั่งปิกอัพมา

พอเพื่อนเขาตอบว่าไม่มี
มันก็ขับรถไปข้างในซอย

ก็ยิงกราดลงมาเลยค่ะ

ก็โดนยิงกันมั่งแต่นนไม่รู้อะไร
ก็โดนเต็มๆมาที่ขมับ
หลังจากนั้นนนท์ก็อยู่
รับการรักษาที่โรงพยาบาลสี่เดือน

กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน
หลังจากที่กลับบ้านมา

ต้องคอยดูแลลูกแล้วนนก็อาการไม่ค่อยดีค่ะช่วงที่ออกมาทีแรกผอมมากแล้วก็ มีการติดเชื้อในกระแสเลือดบ่อยมากค่ะมีอาการแทรกซ้อนบ่อยเพราะว่าลูกกระสุนที่
ทำให้ต้องพานนท์เข้าออกโรงพยาบาล

มันเป็นอะไรที่ลำบากและแย่มากๆเลยค่ะ

ซื้อยาซื้อข้าวให้ลูก
ติดป้ายไว้ก็อยากจะทำงานค่ะก็ติดป้ายนวดไว้หน้าห้อง
หวังว่าจะมีเงินมาจุนเจือครอบครัวมั่ง
บางทีลูกค้ามานวดก็ติดที่ต้องดูแลนนท์
บางทีนวดนวดอยู่ก็ต้องลุกขึ้นไป ดูดเสลดมั่งดูแลนนมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยรอ รายได้ก็ไม่ค่อยดีค่ะ
ตอนที่พี่นนท์ย้ายมาจากโรงพยาบาลค่ะ
หนูก็ต้องย้ายโรงเรียนจากที่ขอนแก่นตอนที่อยู่กับยายค่ะ
มาอยู่กับแม่แล้วก็มาเรียนที่วัดคลองชันค่ะ
ตอนที่พี่นนท์กลับมาจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านค่ะ
หนูก็ไม่กล้าช่วยทำอะไรเลยเพราะว่าหนูกลัวไม่กล้าทำด้วยค่ะพอ
นานๆไปหนูก็ช่วยแม่พลิกตะแคงเขาให้อาหารทำกับข้าวให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

พอน้องมาอยู่ที่นี่ น้องเขาก็ช่วยเหลือพี่นนท์ช่วยเหลือดิฉันได้เยอะแยะค่ะ
น้องก็ให้กำลังใจแม่เราสู้กันนะเพื่อพี่นนท์
อีกคนนึงที่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้ก็คือพี่ปูค่ะ
พี่ปูเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ขอนแก่นด้วยกัน
เรียนหนังสือมาด้วยกันโตมาด้วยกันทำงานโรงงานมาด้วยกัน
หลังจากที่ต่างคนต่างมีครอบครัวก็ห่างหาย
ห่างหายกันไปนานมากค่ะเกือบยี่สิบปีได้
พี่ปูมาเจออีกทีคือเห็นโพสต์ เกี่ยวกับที่นนท์ไม่สบาย
เขาก็เข้ามาทักว่านี่ใช่ติ๋วไหม
แล้วหลังจากนั้นพี่ปูก็มาเยี่ยมมา ช่วยเหลือให้กำลังใจตลอด
วันแรกมาเจอเพื่อนนะคะก็ดีใจค่ะ
พอมาเจอเพื่อนสภาพอย่างนี้ก็รู้สึกสลดใจอยู่ว่า
ทำไมต้องมาเจอสภาพอย่างนี้สงสารเพื่อนค่ะ
พี่ปูเขาช่วยเหลือเรื่องเงินมาตลอดนะคะ
แม้กระทั่งเงินที่เอาไปลงทุนทำร้านก่อน
พี่ปูก็ให้มารวมทั้งหมดตอนนี้ก็ห้าหมื่นแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ลงทุนที่ร้านไปก็ประมาณสามหมื่นค่ะ แต่ที่ยังเปิดร้านไม่ได้ เพราะว่าต้องติดกระจก แล้วก็ทำห้องอาบน้ำให้ลูกค้าข้างหลังอีกหน่อย คิดว่าถ้าได้เปิดร้านจริงๆก็จะดีขึ้นค่ะ มีรายได้ ไม่ต้องนั่งเครียดมากเหมือนทุกวันนี้ มีรายได้เข้ามาช่วยเหลือซื้อยาซื้อนมให้นนท์นะคะ เราก็บอกต้องสู้นะเพื่อนเราต้องสู้เพื่อลูก
เจ็บก็รีบหายตายก็ไม่ได้นะก็ให้กำลังใจเพื่อนมาอย่างนี้ค่ะ ทุกวันนี้ก็เลิกท้อเลิกถอยแล้วค่ะ ได้กำลังใจดีๆจากลูกสาวย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะช่วยเหลือแม่กับพี่ แล้วก็ย่าแกก็ไม่ค่อยสบายแกก็แวะมาดูหลานมาให้กำลังใจ ที่สำคัญพี่ปู ก็ช่วยเหลือมาตลอดไม่เคยทิ้งกันทำให้ฉันมีกำลังใจที่จะ

น่าเห็นใจของคนเป็นแม่นะครับต้องสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ผมว่าในเรื่องร้ายนี่มักจะเจอกับกรยานมิตรดีอยู่เสมอนะครับครอบครัวนี้ก็เช่นกันฮะ
จากคนที่อยู่กันไกลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้คนละทิศละทางมารวมตัวกันเพื่อที่จะจับมือกันแล้วก็ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้
เราไปพบกับครอบครัวของแม่ติ๋วจากจังหวัดปฐุมธานีกันครับ

ติ๋วจริงแล้วมีลูกกี่คนนะครับ สามคนค่ะ

พี่พี่นิวพี่ชายนนท์แล้วก็นนท์แล้วก็น้องค่ะ

น้องนนท์ป่วยแบบนี้มากี่ปีแล้วครับ

เห็นบอกว่านั่งน้องชอบฟังเพลง
แล้วก็นั่งฟังเพลงอยู่เหมือนที่ในเรื่องราวนั่นน่ะ

แล้วยังไงครับวัยรุ่นนี้เขามาจากไหนกัน?
ก็ไม่รู้จักกันนะคะ
เขาผ่านเข้ามาในซอยแล้วมาถามหาอีกชื่อหนึ่ง
แล้วก็กลับมาก็ยิงกาดคนที่รับสารภาพนะคะ
กำลังเมาแล้วก็ชวนเพื่อนสี่ห้าคนขึ้นรถไปด้วยกัน
ไปหาเรื่องกับกูหน่อย แถวนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ย่าโทรศัพท์ไปบอกกับแม่พอแม่ได้ยินอย่างนั้นแม่รู้สึกยังไงครับ

ช็อกเลยค่ะว่าไม่ใช่ลูกตัวเองก็เหมือนกับเป็นลมไปเลย
ก็พยายามนวดตัวเองขึ้นมาว่าไม่ใช่ลูกเรา
พยายามพยุงตัวเองลุกไปหาลูกให้ไวที่สุด
ภาพแรกที่เห็นลูก ไปที่ไหนที่โรงพยาบาลเลย
ที่โรงพยาบาลค่ะเขาอยู่ห้องไอซียู
ภาพแรกที่แม่ไปเห็นที่ห้องไอซียูคืออะไร?
ก็มีสาย ช่วยหายใจสายออกซิเจนสายอะไรแล้วก็ข้างบนก็ผ่าค่ะ
พันไว้เต็มอะค่ะคือ หมอก็จะช่วยเอาลูกกระสุนออก ก็ผ่าสมองค่ะ
แล้วคุยกับหมอหมอบอกว่ายังไงฮะตอนนั้นอาการของน้อง
หมอบอกว่าเอาลูกกระสุนออกไม่ได้เพราะว่าอยู่ก้านสมอง

หมอบอกว่าถ้าเอาออกเลยก็คือเสียชีวิตเพราะว่าอยู่จุด ที่ สำคัญค่ะ สำคัญ
ใจสลายเลยไหมผมถามจริง
ทีแรกก็ทำใจไม่ได้ค่ะว่าจะอยู่ไม่ได้
ไม่รู้จะอยู่ยังไงกับลูกไม่ได้ทำงานตั้ง
ค่าซื้อยา ค่าเช่าบ้าน
ค่าดูแลเขาเราจะอยู่กันยังไง
ทีแรกก็ไม่อยากอยู่ค่ะ เครียดมาก
เคยคิดค่ะจะฆ่าลูกตายแล้วฆ่าตัวเองตาย

ไม่เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมา ดูแลลูกค่ะ

แล้วช่วงนั้นเห็นบอกว่าแม่ก็ต้องหางานทำเสริม
ไปเดินหางานค่ะร้านนวดถามเขามา

เหมือนให้อาศัยที่หลับที่นอนนะคะ

แต่งานก็ไม่ค่อยได้ทำวิ่งมาดูลูกค่ะ
นี่ก็คือหัวอกของคนเป็นแม่ห่วงลูก
ยังไงก็คือต้องวิ่งไปวิ่งมา

เห็นบอกว่ามาออกจากโรงพยาบาลใหม่

คุณหมอช่วยเกี่ยวกับเนี่ยค่ะลูกกระสุนนี่เนี่ย
เห็นบอกว่าน้องเรียนจบม๓แล้ว

กว่าแล้วก็ช่วยส่งน้อง
ช่วยแบ่งเบาแม่ได้เดือนกว่า
แม่จากเด็กที่ขยันพฤติกรรม

กำลังจะช่วยแม่ทำงานหาเงินได้
แล้วตอนนี้น้องนนต้องกลายมาเป็น
รู้สึกยังไงครับในตอนนี้
เห็นนนท์เขา สู้ฮึดสู้เพื่ออยากนี่เพื่ออยากจะ

ที่แรกดิฉันก็ไม่อยากอยู่เลยอยากฆ่าลูกตายอยากฆ่าตัวเองตาย
แต่หลังจากที่นนผ่าตัดครั้งแล้วครั้งเล่าเขาก็สู้ผ่านมา
ทั้งที่คุณหมอบอกว่าครั้งนี้อาจไม่โชคดีนะอาจเสียชีวิตในห้อง

ดิฉันก็เลยเปลี่ยนใจว่าจะฮึดสู้เพื่อเขา
ขนาดเขาเจ็บทั้งตัวทั้งอะไรเขาก็สู้ได้
ทำไมเราจะสู้เพื่อลูกไม่ได้
ตอนนี้น้องนนท์เขาเป็นยังไงบ้างแม่อาการก็คือตอบรับอะไรบ้าง
เขาเวลาคุยกับเขาเวลา นนอ้าปาก
ค่ะแปลงฟันอ้าปากเขาก็อ้าแต่เขาจะอ้าได้ไม่กว้างค่ะ
ก็พยายามอ้าให้แม่ได้ล้วง
สัญญาณที่ดีมาแล้วครับแสดงว่าเขารับรู้หมดในตอนนี้
น้องเห็นบอกว่าหนูเรียนอยู่ชั้นอะไรนะลูก

อยู่ขอนแก่นแล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจว่า
ย้ายมาอยู่ที่บ้านนี้ดีกว่ามาอยู่กับแม่เลยดีกว่า
สงสารแม่ค่ะ ไม่มีใครช่วยเขาดูพี่
บางวันไปธุระไปศาลอะไรอย่างนี้ก็ให้เขาช่วยหยุดโรงเรียนมาดูพี่เขา
แล้วตอนนี้คดีความไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ตัดสินคดีความค่ะแต่พวกคนร้ายไม่ชดใช้
ให้สารตัดสินให้ชดใช้แต่พวกมันไม่ชดใช้ไม่ติดต่อไม่อะไร
พวกมันอายุประมาณยี่สิบกว่าค่ะ
ไม่ขอโทษสักคำไม่ชดใช้ไม่อะไร
ก็คือไม่มีการขอโทษไม่มีอะไรเลย

เห็นนั่งอยู่กับพี่ไม่ได้นั่งเฉยนะ

เห็นแล้วที่ร้องเพลงให้พี่ฟังกั้นน้ำตาไม่อยู่จริงนะ

เขาคงรู้ว่าน้องสุดที่รักของเขากำลังร้องเพลงให้เขาฟัง
และเป็นเพลงที่เขาโปรดเขาชอบ
ทุกวันนี้แม่หวังอะไรกับอาการของน้องนนท์
หวังว่าเขาจะตื่นขึ้นมาเรียกแม่ให้ชื่นใจ
ก็หวังว่าเขาจะดีขึ้นไปเรื่อยค่ะ

ตอนที่น้องนนท์เขายังปกติดีอะครับ

นนเป็นคนยังไงเป็นเด็กยังไง

พูดไม่เถียงใช้

ย่าตอนนี้ย่าเป็นห่วงอะไรในครอบครัวนี้มากที่สุดนะครับ

พูดได้หรือว่านั่ง

อยากเขาพูดได้เนอะช่วยเหลือ

มาถึงป้าปูบ้าง

มาเจอกันได้อีกยังไงอะครับ

พอดีเห็นเพื่อนเขาโพสต์ว่าลูกเขาป่วยที่โรงพยาบาล

ยิ่งมาเจอสภาพแล้วก็ยิ่งรู้สึกแย่
เก่าก็เลยมาเรื่อยนะคะ
ช่วยกันตลอดเลยเห็นบอกว่าที่

นวดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอาชีพ
ค่ะอยากจะทำมาหากิน

ช่วยกันค่ะ วันนี้ครับจริงแล้ว

ที่ทำให้พวกเราทุกข์มากและนอนไม่หลับเลย

ก็ตอนนี้ก็ไม่มีรายได้เข้ามา

จ่ายค่าบ้านแล้วก็ค่ารักษานนท์นะคะก็คือ ทำไปทำงานไม่ได้แต่ว่ารายจ่าย

เดือนที่ประหยัดที่สุดก็คื

ติ๋วคิดว่าจะนำทุนไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนก่อน
จะเก็บเงินไว้รักษานนท์นะคะ
ดูแลเขาให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะไปทำร้านนวดเล็กให้เสร็จ
เพื่อจะมี อาชีพมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวได้มั่งค่ะ
เพราะเห็นบอกว่าก็เริ่ม เริ่มทำแล้ว แต่ตอนนี้ทุนมันยังไม่มีจริง ๆ ก็มีหนี้ไหมหนี้รวมแล้วเท่าไหร่ เริ่มทำ ค่ะ
หนี้ของปูก็รวมแล้วทั้งหมดก็ห้าหมื่นแล้วก็เอามอไซค์เข้า ไฟแนนซ์สามหมื่น
แล้วก็ยืมเพื่อนที่มาเลเซียสองหมื่นนะคะทั้งหมดก็ประมาณแสนนึงอะค่ะตอนนี้
พี่ปูเองนี่นะครับก็ไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรเลยนะแต่เป็นคนที่รวยในน้ำใจจริง
พี่ปูขอบพระคุณด้วยนะครับขอบคุณในน้ำใจอันงามของพี่จริงนะ
ผมเชื่อนะคะว่าเรื่องในวันนี้ที่เล่ามาเป็นอุทาหรณ์ดีนี่เองเพราะว่าอีกหลายคนอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทนะครับ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ไปหาเรื่องแต่เรื่องมาหาเราอย่างน้องนนท์เนี่ยครับเขากระทบกระเทือนไปหมดเลย
ตอบคำถามสี่ข้อวันนี้ขอให้โชคดีนะครับ

เราจะอยู่อย่างไรกับโชคชะตาที่เรา

และรายการของเราก็พร้อมที่จะเป็นหนึ่งโอกาสที่อาจจะเป็นทางออก
ให้กับครอบครัวของแม่ติ๋วนะครับ
ช่วงหน้าเราไปเอาใจช่วยครอบครัวของแม่ติ๋วจากจังหวัดปฐุมธานี

จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
เขาก็เขียนมาให้ถามชอบพระเอกคนไหนมากที่สุด
ก็ตัวดังอะเนอะไม่ค่อยได้เห็นถึงตัวหรอก

เดี๋ยว